ลุยหนองบัวลำพูนะฮะแหมใส่ยีนสะเท่เลยนะฮะลงพื้นที่
มีกองเชียร์แห่มาต้อนรับยกป้ายฮักเดอร์สามลุง นี่
ลงมาจากรถตู้แล้ว อันนี้คุณดูสิเห็นไหม
ต้องมีคนมาคอยช่วยพยุงคือแบบก็ลงมาแล้วก็แบบ
เออเดินไปเจอกับ เดินคล่องแคล่วใส่ยีนดูเป็นวัยรุ่นเลย
มีกองเชียร์แห่มายกป้ายแบบนี้ครับสามปออยู่ยาวสามปออยู่ยาว
รวมพลังคนอีสานสนับสนุนลุงตู่ลุงป้อมลุงป๊อกลุงติด้วยนะคุณนะ
แล้วหลายคนบอกฮักเดอร์สามลุงลุงป้อมสู้
ถามว่าลุงป้อมมาทำไมคุณคือมาเพื่อจะร่วมงานพลังประชารัฐ

ซึ่งงานครั้งนี้ถือเป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสออีสานเหนือ
หนึ่งในนั้นมีเจ้าของฉายาไม่ได้โม้ก็คือนายสมรักคำเสง

เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอขอนแก่นเขตสิบมาเปิดตัวด้วย
ซึ่งพลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์ว่าการเลือกตั้งที่จะ
ขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐพร้อมแล้วนะฮะส่วนเรื่องของการยุบสภาเมื่อไหร่นั้นคำตอบที่เป็นคำตอบติดปากของท่านก็คือไม่รู้ นะฮะ คุณผู้ชมฮะอะนี่ก็คือในส่วนของบิ๊กป้อม
ที่เมื่อวานลุยหนองบัวลำพูนะฮะ
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
มาดูการสร้างความสัมพันธ์อันแนบแน่นของสองหัวหน้าพักใหญ่
ระหว่างนายอนุทินชาบิรกูลบรองนายยก

กับคุณนี่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

เขาบอกนั่งเคียงข้างกันพูดคุยกัน
ภายในงานวันเกิดของพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย

ซึ่งการพูดคุยกันไม่ได้มีดีลลับ
แค่เป็นการทักทายพูดคุยกันในเรื่องทั่วไป

ในฐานะคนที่เคยทำงานในคณะรัฐมนตรีเดียวกันเท่านั้น
นั่นเนี่ยช็อตที่แบบเออหันไปยิ้มแย้ม

แต่ดิฉันน่ะเห็นสายตาของสายตาความหวาน

ใช่ค่ะช่วงนี้การเมืองเข้มข้น
คุณผู้ชมก็ต้องติดตามแล้วก็เกาะติดกับเราไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะนี่